เลยว่าโอ้โหขยันแบบตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเลยนั่นเองนะคะ
บอกว่าในยามยากแบบนี้เพื่อนศิลปินตลกเนี่ยไม่เคยทอดทิ้งกันค่ะ
แล้วเรื่องที่ว่าซึ้งนะเขาเกิดขึ้นกับพี่คิงก่อนบ่ายค่ะ

ใครที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดโดนกันหมด
คุณผู้ชมวงการบันเทิงพี่หนูเล็กก็โดนก็เลยต้องมาขายของ

แล้วคนที่หยิบยื่นความช่วยเหลือให้คือใครรู้ไหมคุณ

พี่คิงเนี่ยได้โพสต์ภาพสลิปเงินที่พี่นุ้ยเชิญยิ้มเนี่ย
โอนมาให้จำนวนหนึ่งหมื่นบาทเลยนะ
แล้วก็มีข้อความจากพี่นุ้ยบอกว่า
พี่นุ้ยเขาบอกว่าติดตัวไว้ใช้จ่ายนะคิง
แล้วก็ฝากกันซื้อขนมให้หลานด้วย
ซึ่งตัวพี่คิงนี้นะคะก็นำภาพนี้มาโพสต์

ที่อยู่รอดมาได้ก็เพราะนี่แหละ
โดยในคอมเมนต์ค่ะก็ยังมีอาโน๊ตเชิญยิ้ม
รวมไปถึงชาวเน็ตที่ชื่นชมความมีน้ำใจของพี่นุ้ยเชิญยิ้มเยอะเลยค่ะ
และพี่คิงก่อนบ่ายก็บอกกับบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะว่า
วินาทีที่เห็นว่าพี่นุ้ยโอนเงินมาให้
มันตื้นตันใจจริงพูดไม่ออกค่ะ
พี่คิงบอกว่าพี่นุ้ยเห็นว่าพี่คิงเองก็ลำบากเหมือนกัน
แต่ยังหาทางช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนในช่วงโควิดอยู่
ก็เลยจะตั้งใจช่วยแบบแบ่งเบาให้บ้างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นค่ะ ผมก็คิดว่าเขาจะให้สักพันสองพันอะไรเงี้ยแกก็โอนมาให้หมื่นหนึ่ง ผมเห็นตัวเลขผมก็โอ้โหโอนเยอะขนาดนี้เลยอะไรเงี้ยซึ่ง ก็ได้คุยวิดีโอคอลกับพี่นุ้ยอะก่อนหน้านี้ก็คือบอกว่าเออคิงคิงทำดีแล้วน้องทำต่อไป
สู้สู้ต่อไปก็ซึ้งใจกับพี่ชายคนนี้
เพราะว่าสินค้าต่างที่ผมเอามาขายพี่นุ้ยแกก็จะอุดหนุนอยู่ตลอด
ขอบคุณพี่นุ้ยมากตั้งแต่วันแรกที่ผมตัดสินใจก้าวเข้าวงการมา
จนถึงวันนี้ผมอยู่ในวงการพี่นุ้ยแกก็ยังแบบ ไม่ทิ้งเรา
แล้วค่ะยังไงก็ขอบคุณน้ำใจดีๆของคนบันเทิงนะคะ